แม้ว่าตัวจะจากไปนะคะแต่ความรักความอาลัยและความคิดถึงนั้นยังคงอยู่ค่ะ
เช่นเดียวกับแม่โบแวนด้านะคะที่ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอ
สุดซึ้งสุดอบอุ่นของพ่อปอและน้องมะลิค่ะ
นี่เป็นภาพความน่ารักของพระเอกผู้ล่วงลับปทฤษฎี
ในช่วงเวลาสุดอบอุ่นกับทายาทตัวน้อยน้องมะลิค่ะ
ภาพนี้นะคะไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนด้วย
ซึ่งถูกโพสต์โดยแม่โบแวนด้าลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ค่ะ
โดยเป็นภาพที่พ่อปอกำลังเล่นจูจุ๊บกับน้องมะลิ
ซึ่งยังไร้เดียงสาแล้วก็น่ารักน่าชังเหมือนเดิมนะคะ
และส่งข้อความให้กำลังใจเกือบ สองพัน ข้อความเลยทีเดียวค่ะ

เฮ้ยมานี่ ครับ